ไปดูกันที่นางร้ายสุดแซ่บนะคะเมซิริน
ต้องบอกว่าเธอเป็นนักแสดงมาสักระยะหนึ่งแล้ว
แต่ยังไม่เปรี้ยงเพิ่งมาเปรี้ยงช่วงหลังนี่แหละ
ว่าอะไรอะเพราะว่าความแซ่บเซ็กซี่
ล่าสุดไปขึ้นปกนิตยสงนิตยสาร
แต่ว่าคนรู้จักในนามในฐานะว่าเป็นนางร้ายสุดแซ่บได้ไม่ทันไร
หนุ่มก็ต้องสดแห้วกระป๋องกันแล้วมั้ง
เพราะว่าชีควงหนุ่มหล่อมาเปิดตัวด้วยค่ะ

แฟนของเธอนี้นะคะชื่อว่าคุณเฟรมนิธิวุฒิค่ะเป็นนักบิน
นี่เดินทางคู่กันมาสวัสดีปีใหม่ไทยรัฐทีวีล่วงหน้าค่ะใช่
มาพร้อมกับเผยถึงธุรกิจน้ำผลไม้กระป๋องที่ทุบกระปุกทำร่วมกันด้วย
บอกว่าตอนนี้ได้รับการตอบรับจากกลุ่มลูกค้าชาวจีนดีค่ะ
โดยทั้งคู่ก็ยอมรับว่าการทำธุรกิจร่วมกันก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ได้เรียนรู้กันมากขึ้น
ส่วนในเรื่องของอนาคตการสร้างครอบครัวมีการพูดคุยกันไปแล้วบ้างนะ
ยังเด็กอยู่เลยนะจริงก็รุ่นพวกเรา
ผู้ใหญ่ทั้งสองครอบครัวก็มีการถามถ่ายกันค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ไปเร่งหรือว่าไปกดดันทั้งคู่นะคะ
ซึ่งทั้งเมย์แล้วก็คุณเฟรมเองบอกว่ามีความเห็นเลยว่า
ถ้าหากทำปัจจุบันให้ดีอนาคตต้องดีแน่นอนค่ะ
มีบ้างค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็คือ
คือเราสองคนค่อนข้างจะเชื่อว่าถ้าเกิดทำวันนี้ดีเนี่ย

ก็มีวางแผนไว้บ้างครับวางแผนไว้บ้าง

เพื่อให้อนาคตได้ดีกว่าวันนี้

เราก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวรอดูไปแล้วกัน
ผู้ใหญ่ก็คือก็ไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้แล้วนะคะ
เขาก็เปิดโอกาสก็คือเห็นว่าเราทำธุรกิจอันนี้

หนึ่งมันเป็นการแบบโอเคสร้างความมั่นคงแล้วก็เป็นการแบบโอเค
ก็จะได้มีอะไรปรับจูนอะไรกันไปเพื่ออนาคตอะไรอย่างนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะเจ้าตัวก็ได้เผยถึงสถานะใหม่หลังตกลงปลงใจ
หลดปากกาเซ็นสัญญากับวิกหมอชิดค่ะ
บอกว่ารู้สึกดีใจที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสได้รับบทบาทที่ท้าทายมากขึ้น
ส่วนเรื่องงานเซ็กซี่ที่พักหลังเนี่ยจะเห็นเธอถ่ายอะไรแบบวับแวมเยอะขึ้น
เมย์ก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีปัญหากับผู้ใหญ่เพราะว่าทางผู้ใหญ่เองก็เข้าใจว่าเป็นการทำงานค่ะ
ไฟเขียวให้ได้รับงานแบบตลอดเต็มที่เลยจ้าลูกสาว
ไม่ฟิกนะคะแต่ว่าก็บทก็ร้ายเหมือนเดิม ร้ายยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ก็คือไม่ได้เป็นเรื่องฟิกซ์อะไรค่ะเขามองว่ามันเป็นอะไรใหม่
เขาเรียกว่ามันเป็นแบบเป็นคาแรคเตอร์ใหม่เป็นสีสันอย่างนี้มากกว่า
ไม่มีกดดันค่ะอย่างเมย์จะไม่ได้กดดันตัวเองแต่ว่าเมย์จะเป็นการมามองตัวเองมากกว่าว่าเรา
เราจะแบบพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งได้ยังไงจากบทบาทหรือที่เราได้รับมาแบบนั้นมากกว่า

ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากคือเรารู้สึกดีมากที่เขาหยิบยื่นโอกาสอะไรแบบนี้
แล้วก็เมย์ชอบมากกับการที่ได้รับบทบาทอะไรที่ท้าทาย
นั่นแปลว่าถ้าท้าทายเนี่ยมันเป็นการที่เราดูตัวเองแล้วว่า
หนึ่งแน่ถ้าคุณทำได้มันพัฒนาแน่นอน
อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเนี่ยเมย์ถือว่าแบบดีก็แบบชอบค่ะ ไม่อยากพลาดรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราแซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่กดเลยกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดรายการดีๆ อีกต่อไป